ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวเมื่อวาน
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลนะคะ
เรื่องสำคัญผมตั้งสูตรไว้ว่า
สิบสาม สิบสาม สิบสาม ไม่ใช่สูตรปุ๋ย สูตรปฏิบัติการค้นวัดพระธรรมกายอะ สูตรปุ๋ย
คุณเล่าก่อนเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังว่าไอ้สิบสาม สิบสาม สิบสาม ที่ผมคิดเนี่ยคืออะไร
น่าจะเกี่ยวข้องกับเลขห้าต้องมีการเอาไปบวกกับเลขห้าแน่นอนนะคะ
ภายในห้าวันนี้นะคะน่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของการตรวจค้น
น่าจะแล้วเสร็จในการตรวจค้นวัดพระธรรมกายนะคะ
ขณะที่หลังจากปล่อยตัวพระประหลัดเสกสรรไปแล้ว
เมื่อวานนี้ไปปล่อยปลาถูกปล่อยตัวแล้วก็เลยไปปล่อยปลา
ทำบุญนะคะไปติดตามบรรยากาศกันนะคะ
หลังจากที่สารธัญบุรีพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวพระประหลัดเสกสรร
ในวันเดียวกันนะคะนายองค์อาจธรรมนิธาโคศก
คณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกายที่ก่อนหน้านี้ถูกปล่อยตัวไปนะคะ
โพสต์รูปภาพผ่านเฟซบุ๊ก
เป็นภาพที่กำลังปล่อยปลานะคะบริเวณริมน้ำ
และระบุข้อความว่าปล่อยปลาเพื่อสันติภาพ
ร่วมกับพระอาจารย์พระประหลัดเสกสรรที่วัดมะขามในอำเภอเมือง

พร้อมขอน้อมนำบุญใสที่เกิดจากการปล่อยปลา
ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานช่วยให้สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขังและบรรลุมักผลนิพพาน

ครับส่วนบรรยากาศที่ตลาดกลางคลองหลวง
หลังจากที่ไม่มีพระประหลัดเสกสรรอัตธโม
เป็นแก่นำศิษยานุสิตเหมือนที่ผ่านมา
พันธุ์ตำรวจตรีสุริยาสิงหากมลรองอธิบดีดีเอสไอ
ได้เดินทางเข้าไปตรวจสอบภายในตลาดกลางคลองหลวง
เพื่อเจรจาให้คณะศิษยานุสิต
หรือแสลนด์ที่นำมาขึงกางขึ้นใหม่

จากผิดข้อตกลงที่พูดคุยกันไว้

เป็นแสลนด์ในจุดซึ่งอยู่ด้านหลังตลาดคลองหลวง
ก่อนหน้านี้ก็คือเขาจะมีการเข้าไปอยู่เฉพาะในตลาดคลองหลวง
แต่ว่าแลนด์ที่ตั้งขึ้นใหม่นี่เหมือนจะเป็นที่พักอาศัยใหม่เลยนะ

ที่เคยพูดคุยตกลงกันไว้นะฮะ
ก็เลยประสานขอทราบยอดจำนวนพระและสามเณร

ในช่วงแรกเหตุการณ์ก็ยังเป็นปกตินะ

แต่พอเที่ยงครึ่งเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับ
เป็นการเผชิญหน้ากันเนื่องจากกลุ่มศิษย์และพระ
ออกไปด้านนอกไม่สามารถกลับเข้ามาภายในตลาดได้
ทำให้ผู้ที่อยู่ในตลาดฮือออกมานั่งอยู่บริเวณจุดคัดกรอง
ฟังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารกว่าสามร้อยนาย
ก็นำแผงรั้วมากั้นออกมานั่งประจันหน้ากัน

ก่อนที่มีการเจรจาจนยอมยุติในเวลาต่อมา
พระท่านยุติด้วยการนั่งสวดมนต์แบบนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยุติด้วยการนั่งฟังธรรมแบบนี้
แต่ว่าคุณเชื่อไหมบรรยากาศร้อนมาก
เพราะว่าเที่ยงครึ่งเขาบอกร้อนระอุจริง
สบตากันผ่านแผงเหล็ก
แต่ไปชมช่วงที่ตึงเครียดกันหน่อย

แต่ก่อนหน้านี้มีช่วงตึงเครียดครับ

ท้ายที่สุดนะฮะก็นั่งสงบเรียบร้อยกันนะครับ
ขณะที่ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค หนึ่ง
พันธุ์ตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุล

สำคัญกลายเป็นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่ง
พิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้เป็นพาดหัวใหญ่ที่สุด
หลังจากที่จับตากันมานานถามว่าอีกนานไหม
อีกนานไหม อีกกี่วัน อีกกี่สัปดาห์ อีกกี่วัน

ปฏิบัติการตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
น่าจะได้ข้อสรุปภายใน ห้า วัน
วันคุณผู้ชมนับให้ดีนับจากวันที่แปดมีนาคม

ถ้า ห้า วันนับจากเมื่อวานก็
ให้จบวันที่ สิบสาม นะถ้าภายใน ห้า วันนะครับ
บอกว่าภายในสัปดาห์หรือห้าวันจากนี้
จะต้องมีบทสรุปจะมีการตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง

ว่าการจับกลุ่มพระธรรมชโย

ส่งผลให้สังคมเข้าใจผิด
รวมถึงยังมีการเตรียมสถานที่สอบสวน

พระธรรมชโยไว้พร้อมแล้ว
นี่ก็กลายเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์เหมือนกัน
บอกว่าเตรียมพร้อมที่คุมขังธรรมชโย

เตรียมทั้งแผนและที่คุมขังเรียบร้อย
ส่วนสูตร สิบสาม สิบสาม สิบสาม

พระชานรงค์อุตตะโมอุตตโม
พร้อมด้วยพระมหาทศพรปุญญังกุโร
หัวหน้ากองภาพลักษณ์ออนไลน์วัดพระ ธรรมกายนะอืม
ได้อ่านแถลงการจากวัดพระธรรมกาย

เป็นห้าข้อที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกพระธรรมชโย

ใช่ค่ะเป็นความคิดเห็นออกมาหลังจากเห็นว่ากฎหมายไทย
มีการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมต่อพระสงฆ์
การจับพระสงฆ์ศึกถือว่าทำให้พระสงฆ์ตาย
จากโลกของพระพุทธศาสนาท่านว่าไว้อย่างนี้นะคะ
จะให้จบเรื่องวัดพระธรรมกายภายในห้าวันบอกว่า
ไม่ว่าจะกี่วันก็ตามยืนยันจะปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดอย่างสงบ
พร้อมกับทำ mini mini heart mini heart ก็คือมือแบบนี้ รักกันรักกัน
รักกันรักกันทิ้งท้ายไว้ด้วยก่อนหน้านี้จากการแถลงข่าว
พระหลายรูปที่มีการแถลงข่าวจากวัดพระธรรมกาย

แต่ว่า ห้า ข้อที่สำคัญของการแถลงเมื่อวานของวัดพระธรรมกาย
เราฟังเสียงพระมหาทศพรกันหน่อยนะฮะ
กี่วันก็ตามวัดธรรมกายก็ยังยืนยัน status เดิมนะ
ว่าสวดมนต์สงบสันติอหิงสา
แล้วก็ขอวิงวอนไปถึงท่านผู้มีอำนาจ
ได้โปรดได้ยกเลิกม.
เพื่อเห็นแก่ชาวพุทธเพื่อเห็นแก่ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้
และก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะไปแล้ว พี่ฮาร์ดเหรอ

ไม่มีห้าข้อเพราะพระมหานพรไม่ได้พูดเอง
แต่ว่าเป็นพระชานบรงค์อุตตโมท่านเป็นคนพูด
เดี๋ยวผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่ง

เท่าที่เห็นนี่ก่อนดูภาพนี้ก่อน ดูภาพนี้ก่อนนะคะ
ซึ่งเป็นโซนใหม่ก็คือโซนที่มีอาคารบุญรักษา
ทหารได้นำกำลังเข้าตรวจค้นในโซนนี้

ซึ่งก็เป็นไปตามการร้องเรียนของชาวบ้านในพื้นที่
บอกว่าได้รับผลกระทบจากเรื่องของการปล่อยน้ำเข้ามาในคูน้ำ
ซึ่งเป็นครูที่กั้นขวางในโซนนี้จำนวนห้าแนวด้วยกัน
โดยระบุว่าวิธีการเข้าพื้นที่นั้นเป็นยุทธวิธีของทหาร
แต่ยอมรับว่ามีการขัดขวางของพระสงฆ์และลูกศิษย
บริเวณดังกล่าวซึ่งรายละเอียดไม่สามารถเปิดเผยได้
ว่าเมื่อวานนี้เข้าไปทำอะไรบ้างและได้อะไรออกมาบ้าง
คือคนแชร์ภาพนี้เยอะมากนะคุณแถวของทหารกับแถวของพระ

แล้วมีคันดินกั้นมีทุ่งย่ากั้นเป็นยุทธวิธีอะไรหรือเปล่า
กองทัพระหว่างระหว่างกองทัพกับกองทัพหรือเปล่า
กองทัพพระกับกองทัพทหารหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ